ส่วนเรื่องราวของการไปซื้อของ
เราก็ต้องใช้เงินในการซื้อเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว

เขาไม่มีเงินเด็กเขาจะใช้อะไร

อันนี้คืออะไร

อันนี้คือแบงค์อะไรคะก้า
ไอ้เจ้านี่ก็สวัสดีอย่างเดียว

เดี๋ยวให้กินใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ

ถ้าน้องไม่ได้ของน้องก็จะไม่ปล่อย

เดี๋ยวให้กินย่างก่อนแป๊บนึง
น้องหมาตัวนี้ชื่อว่าน้องก้า
น้องก้าเป็นลูกค้าประจำร้านไส้กรอกอีสานของคุณปั๊กกี้
มาทีไรก็คาบใบไม้แห้งนี้มาทุกที
ประหนึ่งว่านี่คือเงินจะมาจ่าย

ใช้จ่ายแทนไส้ไส้กรอกไส้อัวได้

นี่ค่ะไม่รู้น้องรู้หรือไม่
แล้วจะไม่ยอมปล่อยใบไม้ที่คาบอยู่เลยนะ

คือจิตใจมั่นคงเด็ดเดี่ยวมาก